แต่มาคราวนี้บอกเลยว่าเฟซบุ๊กหมอลำต้องระมัดระวังกันเพราะอะไรคุณผู้ชม
ไม่เช่นนั้นแล้วก็จะโดนปั่นแบบนี้ได้
เพจของทางระเบียบวาธศิลป์ค่ะ
มันมีเกิดขึ้นผ่านทางโซเชียลขึ้นมาคุณผู้ชมนะ
อันนี้เขาใช้ชื่อว่าหมอลำเฟสติวัลเป็นภาษาอังกฤษนะ
ซึ่งอาจจะเป็นเพจปลอมก็ได้เพราะว่าเขาโพสต์ภาพวงระเบียบวาทศิลป์
มาพร้อมกับข้อความว่าคณะหมอลำระเบียบวาธศิลป์
ฟังไว้ก่อนคุณผู้ชมแต่ไม่ต้องจำข้อความนะ
คือหลังจากที่โพสต์ไปเนี่ยกลายเป็นดราม่าทันทีเพราะว่าอะไร
ข้อความทั้งหมดที่โพสต์เนี่ยมันไม่เป็นความจริง
งานนี้เราไปเจอพ่อเอ๊ะนะเปิดใจเลย
แล้วก็ฝากถึงคนที่ดูแลเพจดังกล่าวด้วยว่า
หยุดปั่นนะถ้าไม่หยุดเดี๋ยวมีเรื่องมีราวกันแน่
เดี๋ยวได้แจ้งความกันแน่เพราะว่าอะไรสร้างความเสียหายให้กับวงหมอลำ
รักระเบียบวัฒนศิลป์เขาเตรียมงานไง
ตรงแต่งตัวไปดูงานหาซื้อบัตรวุ่นวายกันไปอีกนะ

ระเบียบวาธศิลป์ปีนี้เขาหกสิบปีแล้วคุณผู้ชม

แล้ววันที่จัดงานไอ้สิบธันวาคมเนี่ย
ทางวงระเบียบวาธศิลป์บอกว่ารับงานอยู่

ต้องต้องคำนึงถึงด้วยว่ามันเสียหายกับวงไหม
เพราะว่าวันที่เพจที่เขาไปลง
ไปลงมันตรงกับงานบิ๊กเมาเทนเลยงานใหญ่เลย
มันจะทำให้หนึ่งทางวงก็จะโดนตำหนิได้ว่า
คุณรับงานซ้อนเหรอหรืออะไรยังไง
หรือคุณมาไม่เต็มเหรอหรือยังไงไง

แล้วก็แฟนคลับ เอฟ ซี ก็จะลังเลอ้าวตกลงระเบียบไปไหน
ขึ้นมาถ้าจะว่าส่งเสริมเรามันก็ไม่ใช่
หลักข่าวเท็จจริงแค่ไหนก็คืออยู่ที่ระเบียบวัฒนศิลป์แฟนเพจ
หรือเอฟภักดีระเบียบวาทศิลป์แฟนเพจก็อยู่ประมาณนี้
ถ้าอยากติดตามข่าวคราวของวงระเบียบวาธศิลป์แบบไม่สับสนนะ
ฟังตามเพจที่พ่อเอ๊ะพูดเมื่อสักครู่เท่านั้น
จะได้แบบว่ามั่นใจปลอดภัยว่าเออเราไปถูกงานเราไปถูกวันเนาะ

เสียเงินไปโดยที่เราไม่รู้ว่าอันนี้มันเรื่องจริงหรือเปล่า
แต่ว่าใดก็แล้วแต่เพจต้นเรื่องเขาก็ลบทิ้งไปแล้ว
สำหรับข้อมูลนี้นะคุณผู้ชมนะ